ถอยร่นออกมาทั้งหมดเลยนะครับเสียงเมื่อสักครู่นี้ดังประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งติดต่อกันแล้วตอนนี้รถดับเพลิงที่อยู่บริเวณสี่แยกเกียรติกายต้องถอยออกมาเช่นเดียวกับมวลชนตอนนี้ต้องถอยออกมาทั้งหมดนะครับหลังจาก ไม่กี่นาทีมีการเคลียร์พื้นที่รถเมล์กลางสี่แยกเกียรติกายให้แก๊สหายไปหมดมวลชนทยอยเข้าไปหลังจากนั้นเพียงแค่สัก
เดียวมีเสียงดังคล้ายกับประทัดคล้ายกับปืนนะครับคุณผู้ชมดังขึ้น สี่ถึงห้า ครั้งแล้วมวลชนก็แห่วิ่งกันออกมาตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่าบริเวณสี่แยกเกียรติกาย ฝั่งถนนทหารนั้นเป็นเสียงอะไรดังอีกแล้วครับคุณผู้ชมดังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับดังอีกครั้งแล้วนะครับ ดังต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ เสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเราไม่ทราบว่าเป็นเสียง

บริเวณ แยก ฝั่งตรงข้ามรัฐสภา บริเวณสี่แยกเกียรติกายนะฮะมุ่งหน้าไปทางสะพานแดงเสียงเนี่ยดังต่อเนื่องหลายครั้งคล้ายเสียงกับปืน แต่ตอนนี้สงบลงแล้วนะครับมวลชนถอยออกมากันหมด เป็นภาพล่าสุดขณะนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เรายังไม่ทราบว่า
มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออะไรอย่างไรหรือเปล่า
ตอนนี้ข้อมูลเรายังไม่ทราบนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เรายืนรายงานสด
อยู่บริเวณถนนประชาราชสายหนึ่ง
เป็นรถมุมสูงของทางไทยรัฐทีวี
จะเห็นภาพตอนนี้ว่ามีการส่องไฟฉายขึ้นไป
บริเวณสะพานลอยตรงสี่แยกเกียรติกาย
เหมือนกับให้มวลชนที่อยู่บนสะพานลอยเนี่ยลงมานะครับ
และเรายังไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร
เรายังไม่ทราบว่าเป็นเสียงอะไรนะฮะ
ตอนนี้ เรียกมวลชนกลับไปยังสี่แยกเกียรติ

เรียกมวลชนนะฮะ มีการเรียกมวลชนกลับไปที่สี่แยกเกียรติกายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเสียงที่ดังขึ้นเนี่ยเป็นเสียงอะไรกันแน่
แต่ว่าที่เราเห็นตอนนี้มวลชนจำนวนมาก ก็ถอยออกมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะติดตามกันอีกทีนะว่าเสียงที่ดังขึ้นเนี่ยเป็นเสียงอะไร
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าไปอีกเดี๋ยวเราจะรายงานกลับไปนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสี่แยกเกียรติกายครับ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะเสียงดังยังไม่ชัดเจนนะคะว่าเป็นเสียงอะไร
เดี๋ยวรอความชัดเจนรอความคืบหน้าเดี๋ยวเรากลับไปในพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ